ไว้นะครับเป็นอุบัติเหตุจากรถสองประเภทด้วยกัน

คราวนี้มาดูรถใหญ่ขึ้นหน่อยครับเป็นรถแบ็คโฮ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะที่นายกเทศมนตรีปทุมธานีเนี่ย
เขาลงไปตรวจสอบการขุดลอกคูคลองนะครับ
เก็บผักตบชวากำลังยืนถ่ายรูปครับ
แบบที่เห็นเนี่ยนะครับหลังจากนั้นรถแบ็คโฮถอยมา
ทับข้อเท้าของนายกเทศมนตรี

บางคนก็บอกว่าแหมเกือบจะปิดท้ายแบบสวยงามอยู่แล้วเชียวนะครับ
กำลังถ่ายรูปเป็นที่ระลึกแต่ว่าสุดท้ายเหตุระทึกเกิดขึ้นแทนครับ
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ในกลุ่ม เฟซบุ๊กแฟนเพจนะครับ
กลุ่มเพื่อนช่างโยธาท้องถิ่น
เป็นเหตุการณ์ขณะที่คณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานี
ในอำเภอคลองหลวงแล้วก็นายกเทศมนตรีเมืองคลองหลวงนะครับ
ทั้งหมดในหกคนกำลังยืนถ่ายภาพคู่กับรถแบ็คโฮครับ

คือเก็บกู้ผักตบชวาขึ้นมาจากคลองเชียงรากน้อย
จู่รถแบ็คโฮซึ่งกำลังปฏิบัติงานอยู่ก็ถอยมาเรื่อยครับ
ห้าคนพอเห็นว่ามีรถถอยออกมาเนี่ยก็หลบได้ทัน
แต่มีหนึ่งคนก็คือคนกลางนะครับที่มีคนช่วยกันพยุงเนี่ยนะครับ
ท่านนายกเทศมนตรีนายประเสริฐค่ายทอง
เป็นนายกเทศบาลเมืองคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ถูกตีนตะขาบของรถแบ็คโฮลทับเข้าอย่างจัง
ทำให้ทีมงานรีบนำตัวขึ้นไปที่รถ
แล้วไปส่งที่โรงพยาบาลเพื่อรับการรักษา
ท่านนายกเทศบาลเมืองคลองหลวงบอกว่า
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงเช้าเมื่อวานนี้
หลังจากได้รับชมสกู๊ปข่าวของทางสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่ง

เกี่ยวกับปัญหาผักตบชาวาในคลองนะครับมีค่อนข้างเยอะ
ดังนั้นก็ลงพื้นที่ครับไปตรวจสอบ
ขณะที่กำลังเก็บภาพรถแบ็คโฮก็ถอยมาทับ

เหยียบเข้าไปที่บริเวณข้อเท้าได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
ตอนนี้อาการโดยรวมก็ปลอดภัยแล้วครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียลเหมือนกันนะครับ